พบกับอาจารย์พอพาทินีผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
มาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะหมอไก่จะมาพูดถึงสามราศีที่ดวงการงานเนี่ย
รุ่งพุ่งแรงปังในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ
เริ่มกันที่อันดับสามเลยค่ะหมอไก่
อันดับที่สามก็คือ ชาวราศีเมษ ราศี

สำหรับชาวราศีเมษเรียกว่าดวงการงานโดดเด่นมาก

ถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าว่างงานอยู่ นะรองานอยู่ ค่ะ
อยากจะย้ายงานอยากได้งานใหม่โอ้โห มีโอกาส ค่ะ
ช่วงนี้แหละ เออจะได้นะคะได้แน่ๆนะคะ ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบว่าอยากจะลองชิมลางทำธุรกิจของตัวเองบ้าง

ใช่หรือว่าทำธุรกิจเสริมทำอาชีพเสริม

ก็สามารถทำได้เพราะว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในช่วงครึ่งปีหลัง
ครึ่งปีหลังก็คือตั้งแต่มิถุนายนเป็นต้นไป

ตั้งแต่มิถุนาไปจนถึงธันวาคมเลย
ใช่ค่ะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะอันดับสองล่ะคะที่จะมีดวงรุ่งพุ่งแรงค่ะ
อันดับที่สองก็คือชาวราศีธนู
สำหรับชาวราศีธนูเนี่ยเรียกว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ

แต่ว่ามีแต่ด้วย
ก่อนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยจะต้องเจอกับอุปสรรคก่อน
เจอกับปัญหาเข้ามาท้าทายความสามารถของเรา
ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราก็อดทนกัดฟันฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปได้เนี่ย
เขาเรียกว่าความสำเร็จมันก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
สู้นิดนึง ใช่ค่ะแต่ว่า ใช่ค่ะ ใช้ได้ใช่ไหมคะ
แต่ว่าขอเตือนนิดนึง สำหรับชาวราศีธนู นะ เรื่อง ค่ะ
เพราะว่าดวงการงานค่อนข้างดีแล้วก็คือต้องทำงานอย่างหนัก

ใช่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนิดนึง
นะคะ อาจจะแบบ สุขภาพทรุดโทรมเพราะว่าไม่ได้พักผ่อนค่ะ อ๋อ
ไม่มีเวลาดูแลตัวเองอาจจะเครียดกับงานเกินไป
ส่วนอันดับหนึ่งค่ะ
อันดับที่หนึ่งก็คือชาวราศีมังกร

กรนะเป็นไงฮะมังกรเนี่ย
ไม่ยากไม่มีอุปสรรคเขาเรียกว่าเหมือนแต้มบุญทำงาน
บุญที่เราเคยสะสมมาตั้งแต่แบบ ตั้งแต่ก่อนๆอะ ค่ะ
มันก็แบบว่าช่วยหนุนนำเราในเรื่องของการงาน
เรียกได้ว่ากินบุญเก่า ใช่ค่ะ

จัดเลย เพราะว่ามีโอกาสที่จะแบบรุ่ง ประสบความสำเร็จครับ
แล้วถ้าสมมติว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าเฮ้ยเบื่องานแล้ว
อยากจะย้ายงานอยากจะออกงาน เออก็คือมีโอกาสที่จะได้งานสมใจ อืม
แต่ถ้าบางคนที่แบบทำงานอยู่ที่เดิมไม่ต้องน้อยใจ
ก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเรื่องตำแหน่งนะคะได้ค่าตอบแทนสูงมากขึ้น
มังกรนะ อันดับเตรียมตัวได้เลย ปังปังปัง ค่ะ เป็นสามอันดับ ที่ปังมากดวงงานนะคะ
ดวงงานรุ่งพุ่งแรงมากในช่วงครึ่งปีหลังนี้
แต่ว่าก็มีเคล็ดลับในการเสริมดวงให้การงานเราปังด้วยใช่ไหมคะหมอไก่
ใช่ค่ะนอกจากสามราศีนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกัน
ทุกราศีเลย มามาดูกันค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างแรกถ้าสมมติว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
แนะนำให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง
เช่นแบบว่าการถวายหลอดไฟการเติมน้ำมันตะเกียง
ว่านี่กำลังจะเข้าพรรษาแล้วใช่ไหมเดือนหน้า เออไปหล่อเทียนพรรษาก็ได้ที่เขาแบบมีให้ไปหยอดไอ้ก้อนเทียนอะไรลงไปในบล็อกอ่า ใช่ถวายเทียนพรรษา ได้หมดเลยเกี่ยวกับแสงสว่าง
เพื่อนร่วมงานเนี่ยเลื่อยขาเก้าอี้อย่างคุณชนะนั่งอยู่บางทีอาจจะหงายหลังไปเลยครับค่ะ

ขอบคุณมากเลยครับแล้วต้องทำยังไงล่ะฮะแบบนี้
แนะนำให้ไปปล่อยปลาไหลเจ็ดตัว

ลื่น เลขเจ็ดเนี่ยหมายถึงอุปสรรค

คือถ้าสมมุติว่าใครที่ปล่อยปลาไหลแล้วเนี่ย

คือปล่อยสัตว์ชนิดไหนห้ามกินสัตว์ชนิดนั้น

แล้วอย่าไปกินปลาลงปลาไหลเขาล่ะมีต้องไปป
โดยเฉพาะราศีธนูใช่ไหมหมอไก่

จะมีเกณฑ์อุปสรรคนิดหน่อยเข้ามาก่อนที่จะประสบความสำเร็จ
ใช่ค่ะ อัน นี้จริงๆ แล้ว ใช่ ทำอะไรมันจะได้ ไหลลื่นไหลลื่น นะ
ทุกราศีทำได้เหมือนกันหมดเลยนะคะ
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ
เรื่องแบบนี้นะครับเป็นเรื่องราวของความเชื่อ
แต่ว่าจะได้เจอกันแบบนี้ในทุกวันศุกร์กับอาจารย์พอพาทินี

ใช่ค่ะวันนี้ขอบคุณหมอไก่ค่ะ
รายการ ต่อไป ใช่แล้ว ค่ะ รายการต่อไปอย่าลืมติดตามแชร์ข่าวสาวสตรองกับสี่สาวนะคะ ครับ แล้วก็ในวันอาทิตย์นี้ยังเจอกันอยู่นะ ใช่ แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะตลอดข่าวสุดสัปดาห์มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมไปดูกัน นี่เขาบอกว่าจะมียอดนักชก
เยือนถึงสตูดิโอไทยรัฐทีวี

ไม่รู้จะมาเตะไอ้นวมกระสอบทรายแบบนี้

หรือว่าจะมาเตะผม คุณชนะหรือเปล่า หนูน้อยตัวเล็ก
เป็นกระสอบทรายตลอดข่าวสุดสัปดาห์นะคะวันอาทิตย์บ่ายสามโมงเดี๋ยวเจอกันนะคะ
แล้ววันนี้เราก็จะลากันไปด้วย
ช่วงนี้คุณผู้ชมมันคิดมุกไม่ค่อยออก
เพราะว่าใจมันบอกให้คิดถึงแต่คุณผู้ชม
หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกัน